ได้เวลาของดิจิทัลไลฟ์สไตล์นะครับ
คุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวแวดวงไอทีรอบสัปดาห์กันบ้าง

แน่นอนครับหลายคนต้องมองหาอาวุธประจำกาย
ที่เป็นปืนฉีดน้ำเจ๋งแน่นอนนะครับ
วันนี้ไทยรัฐทีวีไปรวบรวม
นวัตกรรมของปืนฉีดน้ำเจ๋งๆประจำสงกรานต์ปีนี้มาฝากติดตามจากรายงานพร้อม
เป็นสิ่งประดิษฐ์สุดมันรับวันสงกรานต์เพียงแค่นำเจ้า Sky Rocket Fuel Cyclone Bike Water Blaster ไปติดเข้ากับแฮนด์จักรยาน ก็สามารถควบคุมการฉีดน้ำได้จากแฮนด์บังคับได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องจับไปที่ปืนฉีดน้ำเพื่อต้องการฉีด สร้างความสนุกให้กับผู้เล่น เพราะสามารถบังคับให้หัน
ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พร้อมใส่ถ่านในการควบคุมการฉีดน้ำค่ะ
ปืนฉีดน้ำที่สามารถอัดน้ำได้อย่างรวดเร็ว
เพราะเครื่องฉีดน้ำประเภทนี้สามารถสูบน้ำได้เต็มกำลัง
ภายใน สองถึงสาม วินาที และสามารถยิงเป้าหมายได้ไกลถึง เจ็ดสิบ ฟุต

นอกจากจะมีหลากหลายสีสันให้เลือกใช้แล้ว
ยังมีรูปแบบพกพาที่สะดวกสามารถสะพายคาดไหล่ได้อย่างสบายค่ะ

ปืนฉีดน้ำแบบสองหัวสามารถฉีดได้แบบตรง
ให้น้ำกระจายในทิศทางเดียวกัน
และมาพร้อมกับเป้สะพายหลังกักตุนน้ำไว้
ออกแบบมาในลักษณะของอวกาศ
ที่มีดีไซน์เท่น่าใช้
และพลังฉีดน้ำก็ไม่แรงมาก
จึงเหมาะสำหรับเด็กๆสามารถใช้งานได้ค่ะ
ปิดท้ายด้วยปืนฉีดน้ำที่มาแรงอย่าง
ถือว่าเป็นปืนฉีดน้ำที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ในหลายประเทศค่ะ
ด้วยคุณสมบัติที่สามารถฉีดน้ำได้ไกลถึง ยี่สิบห้า ฟุต
และสามารถเก็บน้ำได้ถึง ยี่สิบ ออล
โดยมีดีไซน์และรูปลักษณ์ที่ทันสมัย
โดยเจ้าปืนฉีดน้ำรุ่นนี้มาพร้อมกับหัวฉีดถึง สี่ หัว
เลือกปรับใช้งานได้ตามความต้องการค่ะ
อีกทั้งยังสามารถใช้งานได้ง่าย
และมีขนาดที่พอดีกับผู้ใช้ทุกเพศทุกวัย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียสิ่งประดิษฐ์ต้อนรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
แต่ถ้าไม่มีเงินไม่เป็นไรเราสามารถประดิษฐ์เองได้ครับ
เอาขวดน้ำโพลิสมาเจาะรูใส่น้ำเข้าไปแล้วก็บีบพ่นใส่กันแค่นี้ก็เล่นน้ำสงกรานต์ได้แล้วนะครับ